มาติดตามคดีใหญ่กันต่อนะครับ
คดียิงกันที่บ่อนพระรามสามเนี่ย
เพราะว่าคนในสังคมจับตามองเรื่องนี้อยู่นะฮะ
แล้วก็สอบถามถึงเรื่องของการเปิดบ่อนใจกลางเมืองเลยนะครับ
แล้วก็การที่ทางบชนออกมาบอกว่า
ไปพบโต๊ะพนันโต๊ะเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นบ่อนได้หรือเปล่า

สรุปว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดไหม
เขาบอกเห็นทนโทษเลยว่าเป็นกล้องวงจรปิด

หรือมันจะเป็นกล้องวงจรปิดที่มันปิดจริงแล้วใช้งานไม่ได้
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของแชร์ภาพออกมา
บอกโอ้โหมีคนเข้าไปเก็บกวาดอุปกรณ์ต่าง
กล้องวงจรปิดทั้งที่ศพคนตายยังอยู่ในบ่อนเลย

ส่วนเรื่องนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีก็เมื่อวานก็หัวเสียเหมือนกัน
ใช่ค่ะ หัวเสียเหมือนกันนะครับแล้วออกมาพูดถึงเรื่องของบ่อนนะฮะ
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพที่ตอนนี้มีการแชร์ในโลกโซเชียล
เป็นภาพนิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ในบ่อนเฮียตี้
ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งถนนพระราม
สาม ซอย หกสิบหก แขวงช่องนนทรีย์เขตยานนาวากรุงเทพ
ที่เกิดเหตุยิงกันตายสี่ศพเมื่อคืนวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้เสียชีวิตประกอบด้วย หนึ่ง พันตำรวจตรีวัฒเศษ
หรือว่าสารวัตรแม็กซ์สำเนียงประเสริฐ
อายุ สามสิบสอง ปีเป็นสาวสอบสวนของสน.สแมดำนะครับ
ผู้เสียชีวิตคนที่สองก็คือนางสาวพีรยานุ่มละมุนอายุสี่สิบสี่ปี
ผู้เสียชีวิตอีกคนนึงคือนายถาวรศรีสดอายุห้าสิบเอ็ดปี
และอีกคนนึงคือนางเมาซาเลเป่าอายุ ยี่สิบเก้า ปี
กัมพูชาเป็นพนักงานของบ่อน
ใครเป็นใครเสียชีวิตอย่างไร
เรื่องของลำดับเหตุการณ์ทางตำรวจกำลังสอบสวนอยู่
เพราะมันมีกระแสออกมา สองสาม กระแสว่าใครยิงใครก่อนและใครถูกยิงอะไรยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังอีกที ใช่แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้คือผู้เสียชีวิตเป็นชายสองหญิงสองนะเพราะว่าเมื่อวานข้อมูลก็มีแบบชายสามหญิงหนึ่งชายสองหญิงสองบ้างอันนี้คือสรุปยืนยันรายชื่อแล้วนะคะ

อีกเรื่องหนึ่งที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
เป็นภาพนิ่งที่เห็นว่ามีกลุ่มชายเนี่ย
กำลังเก็บกวาดอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ภายในบ่อน
คุณดูสินะฮะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะต่าง
ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดทั้งที่อะไรรู้ไหมฮะ

ศพยังเสียชีวิตอยู่ที่พื้นเลยนะครับ
มีศพของนางสาวพิริยาเสียชีวิตอยู่ที่พื้น
กลุ่มชายก็เก็บเคลื่อนย้ายเก้าอี้แบบหน้าตาเฉย
หากสังเกตดีจะเห็นว่ามีเก้าอี้สองแบบ
แบบที่ไม่มีพนักสำหรับพนักงานนั่งไม่มีพนักพิงนะ
และอีกแบบเป็นเก้าอี้บุหนังอย่างดีสำหรับลูกค้าในบ่อนนะฮะ
อกจากนี้ยังมีภาพรถเข็นเครื่องดื่ม
มีแก้วน้ำมีน้ำดื่มมีขนมขบเคี้ยววางอยู่นะฮะ
ก็อาจจะเป็นโพยอะไรสักอย่างหรือเปล่านะฮะ
มาก็เป็นถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ซองตะเกียบ
ใกล้กันก็มีถังขยะวางไว้ใกล้นะครับ
หากพินิษฐพิจารณาให้ดีในภาพนี้มองขึ้นไปด้านบนคุณ
เห็นอะไรฮะจอทีวีติดผนังอยู่สามจอ
และกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ตั้งหลายตัว เนี่ยนะครับ ค่ะ
มีเครื่องปรับอากาศเครื่องฟอกอากาศอีกหลายเครื่อง
เขาบอกว่าในห้องโถงแห่งนี้รองรับคนจำนวนมาก
เพราะมันดูกว้างขวางนอกจากนี้มีไฟเพดานเต็มไปหมดนะครับ
สะท้อนลงมาพื้นเงาแผลบเลยนะครับ
และมันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะนอกจากบ่อนการพนัน
คือคนในโลกโซเชียลเขาก็แสดงความคิดความเห็นแบบนี้
และกล้องวงจรปิดที่เห็นเขาก็แชร์กัน
แล้วเขาก็เรียกว่าโอ้โหเห็นกันทนโทษเลย
จะมาอ้างได้ยังไงว่าไม่เจอวงจรปิดในบ่อน
มันเป็นฝักบัวหรือเป็นไฟฉายหรืออย่างไรเล่า

ภาพทั้งหมดฟ้องให้เห็นว่ามีกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง
พยายามเคลื่อนย้ายสิ่งของหลังเกิดเรื่องหลังเกิดเหตุ
คงเพราะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าที่นี่คือบ่อนการพนัน
ที่เปิดเล่นอย่างโจงครึ่มกลางกรุง
เอาเรียกง่ายก็คือทำลายหลักฐานนะฮะ
เคลื่อนย้ายกันทั้งที่ศพของผู้เสียชีวิต
ยังอยู่ในจุดเกิดเหตุเลยนะครับ
แล้วก็จะเห็นศพของสารวัตรแม็กซ์
เสียชีวิตตรงใกล้เสาเคาน์เตอร์
ส่วนนางเมาเสื้อสีเหลืองเสียชีวิตบนโต๊ะบาคาร่า
แต่ในภาพไม่เห็นศพของนายถาวร
เพราะนายถาวรถูกยิงตายอยู่ในห้องน้ำนะครับ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็มีการเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ทำคดีนี้
อย่างตรงไปตรงมาไม่มีการช่วยเหลือใคร

ผู้การตำรวจนครบาลระบุว่าพบโต๊ะเล่นพนันหนึ่งตัว
กฏตามข่าวของสื่อแล้วก็ปรากฏในโลกโซเชียลก็เห็นกันอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็เห็นการเคลื่อนย้ายสิ่งของออกจากอาคาร
ซึ่งไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายด้วย

ในการเคลื่อนย้ายทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า
คนในโลกโซเชียลแล้วก็คนในสังคม
ก็ฟังผู้บัญชาการตำรวจนครบานแล้วบอก

เพราะว่านักข่าวเอาจริงตอนที่อยู่ก็ถามย้ำ

คือท่านก็บอกว่าตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยไม่เห็น
เหรอฮะ คือมันมีข่าวออกมาว่ามีเสียงปืน เออไม่มี
ดังนัดแรกตั้งแต่สามทุ่ม
แต่ตำรวจได้เข้าไปก็เกือบจะห้าทุ่ม

แล้วกว่าจะขนย้ายศพออกมาเขาบอกประมาณตีหนึ่ง
ทีนี้ช่วงเวลาเนี่ยมันห่างกันมากค่ะคุณผู้ชม
ช่วงเวลาที่หายไปเนี่ยใครทำอะไรอยู่ในบ่อน

เขาบอกว่าจริงได้รับแจ้งเหตุประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
และตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุตอนประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที
เอาเหรอแต่มีพยานได้ยินเสียงปืนตั้งแต่สามทุ่ม

สั่งการให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
หากพบว่าผู้ใดได้เคลื่อนย้ายซึ่งพยานหลักฐานในคดี
ถือว่าเป็นการกระทำความผิดฐานช่วยผู้อื่น
ให้ไม่ต้องรับโทษซึ่งจะดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทุกรายนะครับ
ต่อมาผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้มีคำสั่งนะครับ
ให้ หนึ่ง พลตำรวจตรีสามารถศรีสิริวิบูลชัย
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
ผู้การตำรวจนครบานห้าก็โดนโยกโดนย้ายเหมือนกัน
แล้วก็ตำรวจเจ้าของพื้นที่อย่างผู้กำกับการสนทุ่งมหาเมฆ
พันธ์ตำรวจเอกสุธีเสน่ห์ลักษณะนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทอดิเรกโปปันรองภูมิกับการ

พันธุ์ตำรวจโทนรงแป้นปลื้มสารวัตรปราบปรามสนทุ่งมหาเมฆ
และอีกคนนึงคือพันธ์ตำรวจโท
นักทัปกรหัดคำสารวัตรสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆ
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ก็ถือว่าปล่อยปะละเลยให้มีบ่อนอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับ
แล้วก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

ก็จริงไปถามทั้งนายกแล้วเมื่อวานนี้
คุณชูวิทย์ก็มีการออกมาไลฟ์ในเรื่องนี้ด้วย
เราก็ต้องฟังรวมถึงไปถามอีกท่านหนึ่ง

ซึ่งท่านเป็นอดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาล

ใช่ค่ะไปถามว่ามันเป็นเรื่องของใบสั่งตายอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางด้านพันธุ์ตำรวจโทสันทนะเนี่ยก็เชื่อ
ว่าการที่นายถาวรถูกตามไปยิงแล้วก็เสียชีวิตที่ในห้องน้ำเนี่ย

คือจากข้อมูลที่พันตำรวจโทสันทนะได้รับทราบมาเนี่ยนะ
มือยิงชื่อว่านายบอย
บอยเนี่ยเป็นเหมือนกับคนดูแลความปลอดภัย
เป็นเหมือนกาดของบ่อนในช่วงกะกลางคืน

เป็นเด็กของเฮียตี้ที่เป็นเจ้าของบ่อนด้วยคุณผู้ชม
ทีนี้มันมีประเด็นนึง
ที่นักข่าวของเราก็ถามถึงเรื่องว่าเอ๊ะรายได้
จากบ่อนแห่งนี้โอ้โหเปิดมานาน
แล้วรายได้นี่มหาศาลเลยใช่ไหม
มหาศาลมันต้องจัดสรรปันส่วนอะไรแบ่งให้ใครหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าบ่อนนี้นะ
แล้วขนาดบ่อนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะมันเป็นแบบสิบ สิบ สิบห้องแถวอะ

ที่เจาะผนังทะลุกำแพงกันให้เป็นห้องโถงโล่งใหญ่เลยนะ

เล่นเป็นแสนเป็นล้าน แล้ว ก็ โซนธรรมดาก็มีชาวบ้านก็มี เออ เขาก็ มีแบ่ง แบบนั้น
ใช่ทีนี้ก็เลยถามเรื่องรายได้จากบ่อนไง

ลักษณะของการจ่ายเงินให้ผู้มีอำนาจของบ่อนแห่งนี้นะ

แต่ว่าเฮียตี้สามารถจัดส่งให้เองเพราะว่ามีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น
เอาพูดมาขนาดนี้ขอฟังพันตำรวจโทสันทนะหน่อยค่ะ
อย่างตัวเลขที่เราเห็นว่าเขามีรายได้เท่าไหร่
ไม่ได้อยู่ที่พื้นที่นะก็ต้องมีการ จัดส่งขึ้นไป
แต่ลักษณะของที่นี่มันไม่ต้องจัดส่งหรอก
เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาตรงได้เขาตรงถึงตัวได้
ก็คือเป็นเหตุผลที่ที่อยู่ได้นานแล้วก็ยังยังมีอยู่ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เมื่อเหตุมีเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นนี้

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็พูดไม่เต็มปากเต็มคำ
เรากระทั่งมีเหตุการณ์ขนาดนี้ยิงกันตายกลางเมืองมากมาย
หลายหลายชีวิตหลายศพเนี่ยนะทุกคนยังไม่ยังไม่รู้อะไรเลย
ก็ยังสับสนกันไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โหคือ
จะพูดว่ามีค่าตงส่งสวยอะไรอย่างนี้ฮะ
แต่ว่าไม่ต้องส่งต่อส่งตรงเลยถึงข้างบนเลย
แล้วรายได้การได้เสียต่อวันเนี่ยนะคะ
คือมีการเล่นการพนันกันเป็นหลักร้อยล้านบาทต่อวันนะคุณผู้ชม
แล้วเขาก็จะเปิดให้เจ้ามือเนี่ยมาเช่าโต๊ะเก็บค่าตรง
อย่างโต๊ะใหญ่ก็แพงหน่อยหลักแสน
ส่วนโต๊ะเล็กมันก็จะประมาณห้าหมื่นหกหมื่นแบบนี้
ซึ่งบ่อนนี้มีโต๊ะพนันเยอะนะ

เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องของรายได้
เป็นที่มาของเรื่องของการจ่ายค่าตงอะไรพวกนี้ด้วย

แล้วก็พันธบรวจโทสันทนาก็พูดถึง การก่อเหตุนะเนาะ
ว่าใครมาทวงหนี้ใครใครมายิงใครนะฮะ
แล้วก็ยิงพนักงานสาวสองคนเพราะคิดว่าแจกไพ่โกงอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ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
ยิงทั้งพนักงานยิงทั้งสารวัตรแม็กซ์
แล้วก็ตัวเองถูกลูกน้องเฮียตี้ไปยิงตายในบ่อน
หรือบางกระแสก็บอกว่านายถาวรไปยิงตัวตายในบ่อน
ในห้องน้ำนะฮะแต่ว่าต้องรอสรุปจากตำรวจ
ถูกต้องค่ะแต่ทีนี้ค่ะทางเฮียชูหน่อยค่ะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตก็ออกมาพูดถึงบ่อนของเฮียตี้นะ
เมื่อวานก็มีการออกมาไลฟ์มีการออกมาแถลงมาให้สัมภาษณ์
เอารูปให้ดูด้วยนี่คุณสืบสกุล
รูปนี้มันเหมือนตอนที่เป็นข่าวไหม
ไม่เหมือนฮะตอนเป็นข่าวถูกเก็บหมดแล้วเหรอ?
ใช่ค่ะข้างล่างมันเก็บเรียบร้อยหมดแล้ว
รวมถึงข้างบนกล้องวงจรปิดที่มันเป็นภาพนักข่าวก็ส่งต่อต่อต่อกันเนี่ย
ก็เห็นกล้องวงจรปิดวงอยู่น่ะหกตัว
คือคุณชูวิทย์บอกแบบนี้บอกว่าบ่อนเฮียตี้เป็นบ่อนใหญ่
เปิดมานานแล้วนะเป็นสิบยี่สิบปี
แล้วภาพนี้คือภาพจริงในบ่อนเฮียตี้
ก็จะมีประมาณห้าโต๊ะหรือว่าห้าบ่อน
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุยิงกันแล้ว
ศพอยู่ไงเหลือโต๊ะโต๊ะเดียว
แล้วพูดถึงเรื่องการเสียชีวิตของสารวัตรแม็กซ์
ก็คุณชูวิทย์พูดบอกว่ามีสาเหตุมาจากการติดเรื่องของเงินพนันกัน
อันนี้คุณชูวิทย์บอกว่านายถาวรเป็นเจ้าหนี้
พอเจรจาตกลงกันไม่ได้ก็เลยเกิดเหตุยิงกันในบ่อน
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดเมื่อวานนี้

ยิง แม็กซ์ตาย ไอ้คนคุมบ่อนก็ยิงกลับ
เพราะถ้าไม่ยิงกลับ เดี๋ยวมึงยิง แบบ ที่โคราชไล่ยิงมั่วไปหมด
ไอ้คนคุมก็ยิงไอ้คนยิงแม็กซ์ตาย
ระหว่างที่ยิงกันไปยิงกันมาก็พลาดไปโดนไอ้ไอ้เจ้ามือ

นี่ค่ะสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดเมื่อวานนี้
อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือข้อมูลมันก็ยังคลาดเคลื่อนกันอยู่

ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้นักข่าวก็ต้องไปถาม
นายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
ถามพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
ซึ่งนายกก็บอกนะบอกว่าการจับบ่อนน่ะ
มันก็เหมือนแมวไล่จับหนู ย้ายตรงนี้ไปเปิดตรงนู้น ครับ
คือมันก็มีการพูดถึงเรื่องบ่อนวิ่งไง
แล้วก็ตอนที่ตอบคำถามสื่อมวลชน
คุณสิริวัณรักษัตริย์ของเราก็ถามถึงเรื่องเหตุการณ์นี้
สีหน้าสีตาแล้วก็คำตอบของนายกค่อนข้างเครียด
เพราะว่าเอาจริงตอนนั้นนักข่าวของเรา
คุณสิริวัลก็ถามมีช็อตเรื่องเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดด้วย
นายกถอนหายใจหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ
แต่เอาหลักนายกก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
แล้วนายกก็ไม่ได้ปกป้องเรื่องกรณีไปพบตำรวจอยู่ในบ่อน
เดี๋ยวฟังนายกพูดตรงนี้หน่อยค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลหรอกก็ ก็นายกยืนยัน

นายกเป็นคนคุมตำรวจ เข้าใจไหม แล้วก็ลงโทษหมดแหละยังไงอะ จะมีอะไรอย่างอื่นอย่างนี้ไหม ก็ไม่ได้ละเว้นใครทั้งสิ้นนั่นแหละ อืมเนี่ยนายกก็มีการพูดถึงเรื่องกล้องวงจรปิดนะ

ไม่มีที่ว่านี้มันคือไม่มีตัวกล้อง

นี่ไม่ได้หงุดหงิดนะคือไม่ได้อารมณ์เสีย

ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจหาญชนะ
ผู้กำกับการสนสแหมดำก็พูดถึง ทางด้านพันตำรวจตรี
ที่ถูกยิงเสียชีวิตในบ่อนเนี่ยบอกว่าในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชานะ
แล้วที่ผ่านมาผู้ใต้บังคับบัญชาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงาน
หรือว่าไม่ได้มีการมาปรึกษาเรื่องส่วนตัวอะไร
ถ้าพูดถึงภาพรวมของการทำงานก็ดี
คือสารวัตรแม็กซ์ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆในทีมพนักงานสอบสวน
สารวัตรแม็กซ์เนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดีไม่เคยสร้างความเสียหาย
ไม่ว่าเรื่องใดแต่คือเขาก็บอกกันว่าเรื่องของการพนันเนี่ย
คือเหมือนทุกคนก็รู้อยู่แต่ก็ไม่ได้มีใครพูดอะไร
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมศพผู้ที่เสียชีวิตที่ถูกยิงภายในบ่อนย่านพระรามสามเนี่ยนะคะ
ญาติก็มีการไปตั้งบำเพ็ญกุศลตามภูมิลำเนา
อย่างศพของนายถาวรศรีสดที่บอกว่าเป็นมือยิงสารวัตรแม็กซ์เนี่ย
ก็จะไปตั้งที่วัดบางแตนอำเภอบ้านสร้างที่ปราจีนบุรี
ส่วนศพนางสาวพีรยานุ่มละมุนคนเล่นในบ่อนเนี่ยนะคะ
ก็จะไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจันทร์สโมสรที่บางกระบือกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้ศพของทางสารวัตรแม็กซ์ก็คือพันตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐ
ก็จะไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโพธินายกที่อำเภอเมืองนครนายก
แล้วก็มีรายงานมาด้วยนะคะบอกว่าน่าจะถึงที่วัดโพธินายกเนี่ยช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับสารวัตรแม็กซ์สารวัตรแม็กซ์เนี่ยนะคะ
ก็มีพี่น้องสองคนรวมสารวัตรแม็กซ์ด้วยคือมีพี่ชายแล้วก็ตัวสารวัตรแม็กซ์เนี่ยเป็นลูกคนเล็ก
ถ้าในต้องติดตามสองประเด็นคือหนึ่งในรูปคดีละหนึ่งกับสองเรื่องของการจัดการบ่อนนะฮะ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของทางภาครัฐเองนะครับรูปคดีก็ต้องดูนะฮะว่าสารวัตรแม็กซ์เนี่ย
เป็นขาประจำของบ่อนเป็น วี ไอ พี ของบ่อนนี้และจริงเป็นผู้ติดหนี้หรือไปทวงหนี้กันแน่นะฮะ
ถาวรก็เป็นคนติดหนี้หรือคนทวงหนี้กันแน่นะครับ
หญิงสาวอีกสองคนหญิงคนหนึ่งเป็นชาวกัมพูชาเป็นคนแจกไพ่
อีกคนนึงเป็นคนทำบัญชีที่ถูกลุกพ่วงไปด้วย
ถูกนายถาวรยิงไปด้วยหรือเปล่าอะไรนะฮะ
ต้องติดตามในรูปคดีละหนึ่งแล้วก็สองคือเรื่องของการจัดการบ่อนในเมืองไทยนะครับ